มากันในช่วงนี้ไปเจอกับน้องพิชชี่วรรณฑรกันหน่อย
เธอมีเรื่องราวดีมานำเสนออีกแล้ว

ซึ่งวันนี้เป็นเรื่องของถุงมือในการออกกำลังกาย
ที่ใส่ในการเวลาเข้าเล่นเวทเทนนิ่งเล่นฟิตเน็ต

มันจะรองรับเรื่องของอาการบาดเจ็บในการป้องกันได้

ถุงมือออกกำลังกายถูกคิดค้นขึ้นมา
เพื่อรองรับการยกเวทที่มากขึ้น
น้ำหนักของการยกเครื่องเล่นหนักขึ้น
จากผ้า โฟม หรือซิลิโคน

พัฒนายางรองอุปกรณ์ของเครื่องจักรในโรงงานอุตสาหกรรมหนัก
มาเป็นส่วนประกอบหนึ่งของถุงมือ

หนึ่งเลยคือมันก็จะช่วยในเรื่องของการรับแรงกระแทกได้ดี
สมมุติเวลาเรายกเวท สิบ โล ยี่สิบ โล สามสิบ โลอะไรเงี้ย

พอมันเป็นยางสังเคราะห์ปุ๊บมันจะให้การยืดหยุ่นได้ดีมาก
คือจะเห็นได้ว่าอย่างก้อนแผ่นใหญ่อย่างนี้
มันสามารถพับหรือว่าโค้งงอไปตามรูปมือเราได้เลย
เพราะฉะนั้นเวลาเรากำเหล็กเราจะไม่รู้สึกว่ามันเป็นก้อน

ทั้งหมดนี้ถูกออกแบบมาให้เหมาะสม
กับองศาการจับอุปกรณ์เล่นเวทที่ถูกต้อง
ไม่ว่าจะเป็นการยกดึงหรือดัน
ช่วยลดแรงกดของน้ำหนักจากอุปกรณ์ไปที่ฝ่ามือ
ฝ่ามือไม่เจ็บก็สามารถโฟกัสท่าทางการยก
และลงน้ำหนักขณะเล่นได้เต็มที่
แม่ตั้งแต่เล่นมาก็ต้องหลายอย่างนะคะ
ตอนนี้ยังไม่เจ็บมือเลยเพราะว่า
ระหว่างผิวหนังของเรากับอุปกรณ์ตอนเล่น
ยิ่งถ้ามีน้ำหนักมากๆด้วยแล้วก็น่าจะช่วยได้เยอะเลยนะคะ
ตอนนี้ยังไม่เจ็บจะเล่นไปเรื่อย

ก็ควรจะเลือกใช้อุปกรณ์ให้เหมาะสมกับตัวเอง
เพื่อผลลัพธ์แบบที่ตั้งเป้าหมายไว้
พิชชี่วรรณฑรสมกิตรุงโรธ
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน